ส่วนภาพต่อไปนี้เป็นนาทีระทึก
ในช่วงเวลาที่แม่ช้างกำลังจะตกลูก

เล่นเอาคนปางทั้งปางช้างเนี่ย
ตื่นเต้นไปตามกันเลยค่ะ

ออกมาแล้วออกมาแล้ว

เนี่ยแล้วท้ายที่สุดนะก็ตกลูกออกมาเป็นช้างน้อยเบบีแบบนี้
แม่ช้างเนี่ยนะคะก็คือพังไพรินอายุสิบเก้าปี

ช่วงตีสองครึ่งวันที่สิบเก้าตุลาคมสภาพร่างกายของลูกช้างก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะ
บรรดาพี่ควานช้างเองก็ตื่นเต้นรอรับขวัญลูกช้างกันใหญ่เลยนะคะ
หลังจากที่คลอดออกมาแล้วเนี่ยค่ะทางสวนนงนุษย์ก็ได้จัดทำพิธีรับขวัญช้างเลย
ต้องบอกว่าจัดงานกันยิ่งใหญ่อลังการจริงนะมีทั้งการร่ายรำการแสดงต่าง
และขาดไม่ได้เลยค่ะก็คือได้นิมนต์พระครูสังครักษ์อุดมธรรมิโก
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพฤษมาทำพิธีสวดชัยมงคลคาถา
เจิมหน้าผากรับขวัญลูกช้าง แล้วก็ยังมีการประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
ทำพิธีกันแบบนี้นะคะเป็นประจำแหละที่สวนนงนุษย์นะคะ
และชื่อที่ได้ก็คือพังโอปอลค่ะ
ลูกช้างนี่มีชื่อแล้วนะใครที่รักช้างบอกเลยว่าตอนนี้ค่ะ
รอหน่อยอย่าเพิ่งไปเจอน้องน้องเพิ่งลืมตาดูโลก
ต้องให้อยู่ในความดูแลของทีมสัตวแพทย์และควานช้างอย่างใกล้ชิดก่อน
โอ้โหเนี่ยเป็นที่มาของลูกติดแม่ เฮ้ยคอเคลียร์ไม่ห่างเลย เออ
ธรรมดาเนอะลูกคนลูกสัตว์ลูกแมวลูกหมาอะไรต่างนานาเนี่ย
เขาต้องติดแม่แบบนี้เดี๋ยวรอให้น้อง
แข็งแรงกว่านี้หน่อยแล้วไปถ่ายรูปกัน ไม่ติดได้ไง
จริงนะคือเขาเชี่ยวชาญอยู่แล้วในการดูแลช้าง จัดแสดงโชว์ได้มืออาชีพจริง
มีโอกาสก็แวะเวียนไปเที่ยวกันได้ที่สวนนงนุษย์นะคะ